คุณผู้ชมคะพายุนังกาได้เริ่มสลายตัว
และจะกลายเป็นร่องฝนนะคะที่พาดผ่านบริเวณตอนกลาง

ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ประเทศไทยนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสาน
มีฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนพายุโซเดลพายุลูกที่เจ็ดนะคะ
คำว่าโซเดลเนี่ยถูกตั้งโดยประเทศไมโครนีเซียค่ะ
แปลว่าชนเผ่าโบราณนะคะ
คุณผู้ชมพายุลูกนี้มีทิศทางการพัดขึ้นไทยนะคะ
เข้าประเทศไทยบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

เริ่มมีฝนตกปล่อยๆกันแล้วค่ะ
แต่วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่รอคอยลมหนาวนะคะ
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานจะมีฝนตกลดน้อยลงค่ะ
เป็นสัญญาณว่าลมหนาวเข้าใกล้เราเข้ามาทุกทีค่ะ

ประธานาธิบดีโจโควิโดโด
ได้สั่งนะคะให้ทุกฝ่ายมีการเตรียมรับมือกับปรากฏการณ์ลานีญาค่ะ
ที่ทำให้อินโดนีเซียนะคะมีน้ำท่วม
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
กระทบต่อภาคการเกษตรแล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจของอินโดนีเซียค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ